ไปดูกันต่ออีกหนึ่งประเพณีโบราณของชาวล้านนาที่จังหวัดพยาวกันบ้าง
นั่นก็คือพิธีสะดอกเคราะห์ค่ะ
โอ้ นี่มันพิธีอะไรนะคุณชิสา
เรียกว่าพิธีสะดอกเคราะห์แบบโบราณของชาวเหนือล้านนาแบบดั้งเดิมด้วย
จะจัดพิธีนี้ขึ้นก็ต่อเมื่อญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัว
เกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องราวร้ายเกิดขึ้น

คนในครอบครัวก็จะจัดพิธีกรรมนี้เพื่อแก้เคล็ดหรือผ่อนร้ายกลายเป็นดี
ทำให้เคราะหกรรมต่างค่อยหายไป
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตผู้คนนั้น
ให้ร่างกายและจิตใจกลับมาดีเหมือนเดิม
หรือว่ามีขวัญกำลังใจกลับมาเป็นแบบเดิมนั่นเองนะคะ
คนในครอบครัวจะร่วมกันค่ะ
โดยการรวมตัวมาณที่แห่งนี้
ทำกระทงสะดอกเคราะห์ที่ทำจากกาบกล้วยนะคะ
เอามาทำเป็นกระทงรูปสี่เหลี่ยม
แล้วก็ใส่ของไหว้เข้าไปเรียกว่าเป็นบายสีสู่ขวัญนะคะ
จากนั้นค่ะก็มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
นำของใส่ในกระทงก็จะมีทั้งอาหารคาหวาน
มีหมากพลูมีน้ำตาลมีกล้วยนะคะแบบนี้เป็นต้น
ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยจะใส่ตุ๊กตาปั้นรูปสัตว์ลงไปด้วย
เหมือนกับเป็นตัวแทนอะไรลักษณะแบบนั้น

บอกกล่าวกับผีฟ้าให้มาปัดเป่าเคราะห์ร้ายออกไป
ติ๊กต๊อกของคุณลาเต้บอยด้วยนะคะ

ผ่านพ้นเรื่องร้ายไปกันเลยค่ะ